คุณผู้ชมโอ้โหนี่ผมเนี่ยกินก๋วยเตี๋ยวต้องบอกเลยว่า
อร่อยมากเดี๋ยวจะพาไปดูที่จังหวัดขอนแก่นต้องบอกว่าร้านนี้นะ
เขาไม่สนกระแสกัญชาฟีเวอร์ด้วยนะ แล้วก็ติดป้ายชัดเจนเลยว่า
ไม่ใส่กัญชาทำให้ลูกค้าสามารถทานได้ทุกเพศทุกวัย
แล้วก็ปลอดภัยด้วย
นี่แหละครับโอ้โหร้านนี้
นี่เป็นไงร้านเขาสวยงามมากเลยนะครับคุณผู้ชม
ไปที่ร้านนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือสิบสามสาขาสอง
ย่านกังสดานเขตเทศบาลขอนแก่นนี่

คือทางร้านเนี่ยเขาได้นำป้ายข้อความระบุว่า
ร้านอาหารปลอดกัญชาเด็กและสตรีมีคันทานได้ครับ
แล้วก็นำป้ายนะครับมาติดไว้ที่ประตูทางเข้าร้าน
และภายในร้านครับเพื่อแจ้งให้ลูกค้าเนี่ยได้ทราบกันอย่างชัดเจนครับ
คุณจาตุรงเสืออินครับเจ้าของร้านเขาบอกว่า
แม้ในช่วงนี้เนี่ยจะมีร้านอาหารหลายแห่งนะ
โอ้โหนำใบกัญชามาปรุงอาหารเพื่อเรียกยอดเรียกลูกค้า
แต่ว่าร้านเขายังคงมายึดมั่นในอุดมการที่มีมานานกว่า สิบเจ็ด ปีเลยครับ
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ใช้วัตถุเชื้อปนอาหาร

ไม่ว่าจะเป็นผงชูรสหรือว่ากัญชาก็ตามนะครับ
เพราะว่าต้องการให้ลูกค้าได้ทานอาหารรสชาติดั้งเดิม
แล้วก็ทานรสชาติแท้ของเมนูที่ทางร้านเขาจัดทำขึ้นมา
แหละครับและที่สำคัญนะครับคือต้องการให้ลูกค้าเนี่ยทุกเพศทุกวัย
สามารถทานก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เมนูอื่นของทางร้านได้อย่างมั่นใจ
โดยไม่ต้องกังวลเลยว่าเป็นอันตรายต่อร่างกาย
หากนำกัญชามาปรุงเนี่ยก็จะอาจทำให้มีความเสี่ยงต่อลูกค้าได้เนาะ
วันนี้ครับคุณผู้ชมทางร้านเขาเลยมีโปรโมชั่นดีมาฝาก
จะมีอะไรกันบ้างไปฟังกันเลยจ้า สวัสดีนะครับ สวัสดีแฟนรายการตลอดข่าวทุกท่านนะครับ
ชั่นดีๆมาฝากลูกค้าทุกคนนะครับ เพียงแค่ท่านเดินทางเข้ามาทานอาหารที่ร้านนะครับ และบอกทางร้านว่าท่านรู้จักร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ สิบสาม ผ่านทางรายการตลอดข่าว ท่านจะได้ลดค่าอาหารนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ย้ำนะครับโปรโมชั่นดีๆนี้
มีถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับ
ขอให้ทุกท่านมาอุดหนุนร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ สิบสาม เยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ อ้าว อ้าวนี่แหละครับคุณผู้ชมครับใครที่มีแผนจะเดินทางไปจังหวัดขอนแก่นแวะเวียนไปได้นะครับ แล้วแล้วไอ้ช้าง
คุณนี่คุณปรุงเสร็จยัง ปรุงเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวนะใส่น้ำปลาเยอะมากเลยนะตะกี้ เฮ้ยผมว่าคุณคุณหนักคุณหนักเค็มไป

ชามนั้นให้คุณชนะเลยค่ะ ได้ครับ คุณชนะ ต่อเลยนะครับ ครับ เอาอย่างนี้มีโอกาสเอาวันนี้ขอบคุณจูด้งด้วย มีโอกาสเข้าไปทานร้านนั้นดีกว่าขอนแก่นอร่อยกว่าเยอะมี

ด้งนะ จ้าขอบคุณคุณจูด้งนะคะ